แรกนะคะเรียกว่าเอาใจแฟนคลับณเดชน์ยายาให้ได้ฟินกันไปเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะเมื่อวานนี้นะคะทั้งคู่ออกงานอีเวนต์แต่คนละงานกันค่ะ
เราจะไปถามเรื่องวันเกิดน้องยายาที่พี่ณเดชน์ทรงนี้แหละค่ะหน้าม้าเปียกเนี่ยค่ะ
ออกยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน่ารักกุ๊กกิ๊กเป็นแบบเล็กแต่อบอุ่นนะคะ

ยังความเข้าปราบปลื้มใจแก่น้องยาย่านะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยหลายคนอยากรู้ว่า
พี่ณเดชน์พี่แบรี่ให้ของขวัญอะไรน้องยายาบอกเลยค่ะ
ไปฟังความรู้สึกนะคะน้องยายาแล้วก็พี่ณเดชน์ต่อกันไปเลยค่ะ
แต่คนละงานนะแต่ออกวันเดียวกันจัดไปเลยค่ะ
ทำลายปริ้นต์เองทำปริ้นต์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเสื้อเอง ชื่นใจค่ะ
แต่จะมีโอกาสได้ใส่จะมีโอกาส
ใช่อยาก กินข้าวกับ แม่ พี่ณเดชน์แบบเอาง่ายกิน
กินแบบว่าอาหารไทยอร่อย
ไม่รู้จะให้อะไรดีก็เลยเราทำเสื้อดีกว่า
แต่ว่าทำยังไงที่จะไม่ให้แบบเสื้อคือเสื้อปกติทั่วไป
ก็ไปสั่งบล็อกมาเองสกรีนเอง

แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มทุน

มันก็ราคา ตกประมาณก็หมื่นกว่าบาทใช่ไหม

แต่ว่าเราก็เก็บบล็อกไว้เผื่ออนาคตเราได้ใช้ประโยชน

คือทำด้วยใจเลย ก็ก็ทำด้วยใจ

จะคิดเพิ่มไหมคะว่าให้เราใส่ด้วย
ไม่ครับไม่ครับอันนั้นเป็นตัวที่สมบูรณ์ที่สุดครับ

ไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเองนะคะรองานแต่งเลยค่ะ

เลยว่าน่าจะได้แต่งนะ ได้ทำแจกเป็นของชำรวยกับแฟนคลับ
นะคะ น่ารักจริงเลยนะคะ จริงๆ